ข่าวกันต่อนะฮะมีเรื่องราวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปี
เขาก็ไปบอกชาวบ้านบอกตำรวจว่าเขาถูกคนร้าย
ขโมยเงินไปหกหมื่นบาทแต่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมไม่เห็นมีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเลย
มันก็ชอบมาพากลเพราะว่าถามไปถามมาก็ให้การวกไปวนมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศรีมราชาคุณผู้ชมตำรวจโรงพักศรีราชาเข้าไปตรวจสอบ
บอกว่าเนี่ยนะมีคนร้ายกระชากระเป๋าได้เงินสดของคุณป้าคนนี้ไปหกหมื่นบาทครับ
เกาะลอยผู้เสียหายคือนางสาวบุญหนาบุญโรธอายุห้าสิบปี
เป็นชาวสมุทรปราการยืนรอร้องไห้ขอความช่วยเหลือเงินหายไปหกหมื่น
ถูกคนล้วงกระเป๋าไปแบบนี้นะครับเนี่ยฮะร้องไห้แบบนี้เลยนะฮะ
นางสาวบุญหนาก็บอกว่านั่งเรือไปเกาะศรีชังไปเก็บเงินมาหกหมื่น
เป็นเงินของญาติสี่หมื่นของตัวเองในสองหมื่นจากนั้นก็นั่งเรือมาขึ้นที่เกาะลอย
แล้วก็จะกลับบ้านแต่ว่าได้หยุดยืนไหว้พระอยู่ที่หน้าเกาะลอย
จู่เนี่ยมีคนร้ายเป็นผู้ชายเดินมาด้านหลังแล้วก็กระชากระเป๋าไป
ได้เงินไปหกหมื่นบาทตัวเองก็ตะโกนร้องให้คนช่วยนะฮ
แต่คนร้ายก็หนีไปแล้วแต่ว่าคำให้การของคุณบุญหนาเนี่ย
ขัดแย้งกับแม่ค้าที่อยู่ใกล้จากจุดเกิดเหตุเพียงร้อยเมตร
แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นแค่ไม่เท่าไหร่เอง
ไม่ได้ยินเสียงเหตุการณ์นี้เลยไม่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเลย
สอดคล้องกับอีกคนนึงเขาไปนั่งรอสามีตกปลาเป็นผู้หญิงนะ
สักประมาณบ่ายสามโมงก็บอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเช่นเดียวกัน
ตำรวจก็เลยนำตัวนางสาวบุญหนาไปสอบสวนต่อที่โรงพักศรีราชา
ก็ยังคงให้การวกไปวนมาขัดแย้งกับพยานในจุดเกิดเหตุนะฮะก็ต้องรอดูว่าเขาให้การเท็จหรือเปล่า
ถ้าเป็นการให้การเท็จกุเรื่องขึ้นมาก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายต่อไป